ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งอุทาหรณ์
สำหรับคนที่ชอบไปนวดนะคะ
คุณก็ชอบ ผมก็ชอบคุณชอบไหม เออ คุณก็ชอบ นี่แหละ ค่ะ

แต่ทีนี้ก่อนที่เราจะไปนวดเนี่ยเราต้องดูสภาพร่างกายตัวเราด้วยนะ
ว่าเรามีโรคประจำตัวที่มันไม่สามารถนวดได้หรือเปล่า
ภาวะร่างกายตอนนั้นเราบาดเจ็บหรือไม่
หรือผู้หญิงตั้งคันห้ามนวดนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อไปนี้ค่ะ

แต่ปรากฏว่าเขา เป็นการนวดผ่อนคลายนี่แหละ
แต่ท้ายที่สุดแล้วคือเขาหมดสติค่ะ
แล้วทำให้พนักงานนวดและคนอื่นเนี่ยพยายามที่จะช่วยเหลือเขาท้ายที่สุดเขาช็อกหมด
จนเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้ที่มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้แล้วก็มาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก หน่อยนะคะครับ ครับ นี่แหละค่ะคุณผู้ ชมคือเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะครับ
อุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบนวด

สุดท้ายคือใครคนรับผิดชอบ
กรณีนี้ยังไม่มีแต่คนถูกนวดตายไปแล้ว
นี่ค่ะเป็นนาทีชีวิตเลยนะคะ
ของผู้ชายอายุประมาณสามสิบห้าปี
ที่นอนอยู่เขาไปใช้บริการร้านนวดแผนไทย

เกิดอาการแน่นหน้าอกคุณสืบสกุล

พนักงานในร้านเห็นท่าแบบนั้น
ก็เลย ประคองออกมาค่ะ
นอนแบบนี้แล้วก็ช่วยกันนวด
ช่วยกันบีบมือบีบเท้าเอายาดมมาให้ดม
แล้วตอนนั้นนะคะผู้ชายคนนี้เขาร้อง

ใช่ญาติที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะเขาก็ร้องไห้
คือเขาก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หลังจากนั้นอาการของผู้ชายคนนี้ไม่ได้ดีขึ้นนะ
ถึงแม้จะมีคนพยายามช่วยเหมือนกับปั๊มหัวใจ
แต่ว่าอาการมันแย่ลงเรื่อย
แล้วเขาก็พยายามโทรเรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงนะคุณ
รถพยาบาลของโรงพยาบาลบางประกอบพัทยา
มาถึงแล้วก็รับตัวผู้ชายคนนี้ไป

แต่ว่าสภาพร่างกายมันแย่ลงไปเรื่อย
และท้ายที่สุดนะคะเขาเสียชีวิตนะคุณผู้ชม
คุณพัฒนภาอุดหนุนเขาก็โพสต์
แล้วเขาก็บอกว่าที่โพสต์คลิปนี้อยากให้เป็นอุทาหรณ์

ไม่คิดมาก่อนเลยว่าการที่เพื่อนของเธอไปนวดวันนั้น
จะเป็นการจบชีวิตโดยไม่คาดฝัน
แต่เราก็อยากรู้นะตกลงแล้วสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
เกิดจากการนวดจริงหรือไม่หรือว่าเกิดจากอะไรครับคุณ
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ถึงการเสียชีวิตของเพื่อนนะ
ว่าสรุปแล้วนวดแล้วตายจริงหรือเปล่า

แล้วคุณหมอบอกเลยสาเหตุของผู้เสียชีวิตคนนี้เนี่ย
มันเกิดจากการที่ริ่มเลือดอะค่ะ
อุดตันตรงคั่วปอดทั้งสองข้าง

ยังเดินกระเพลกกระเพลกเข้าไปที่ร้านอยู่เลย
แต่ว่าร้านนวดเองไม่ได้ซักประวัติอย่างละเอียด
คือเห็นลูกค้าเข้ามาบอกว่าเจ็บตรงนี้
ก็นวดให้เลยเหมือนกับเขาจะนวดแก่อาการ

แต่ส่วนใหญ่ร้านนวดเขาก็ไม่ได้ซักประวัติ

เขาก็ถามแค่ว่าปวดตรงไหนมาเมื่อยตรงไหนมา

เอาจริงคุณถ้าเกิดเป็นร้านนวดที่ได้มาตรฐาน

มันก็อาจจะเหมือนร้านนวดทั่วไปที่ไม่ได้มี
แล้วหมอนวดไปกดจุดที่มันเคยบาดเจ็บ

เกาะตัวอยู่คือมันอยู่ในร่างกายของเราอยู่แล้วแหละ
แต่พอไปกดมันมันเหมือนเป็นการกระตุ้นไง

ใช่มันก็วิ่งเข้าสู่เส้นเลือดหรือว่าหลอดเลือดนะคะ

มันจะเป็นเส้นเลือดที่มันจะไปเลี้ยงปอดเข้าสู่ปอด
แล้วพอริ่มเลือดมันไปอุดตันเลือดมันก็เข้าสู่ปอดไม่ได้
ทีนี้ค่ะก็เลยทำให้หายใจไม่ออกแล้วก็เสียชีวิต
เดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนที่เพื่อนผู้เสียชีวิตเขาไลฟ์หน่อยนะคะ
เพื่อนน้านี่บาดเจ็บอยู่แล้วบาดเจ็บ
เพราะฉะนั้นคือริ่มเลือดมันเกิดขึ้นอยู่ก่อนแล้ว
อยู่ก่อนแล้วนะคะอยู่ก่อนแล้วมันไม่ได้เกิดตอนที่เขาไปนวดนะแต่ว่าคือมันอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนจากจากการที่เขาเกิดอุบัติเหตุหรือมีรอยฟกช้ำดำเขียว นะคะ แล้ว
ไปถูกกระตุ้น ไปถูกกระตุ้นโดยการนวด
เข้าใจไหมคะไปถูกกระตุ้นโดยการนวดนะ
ไปถูกกระตุ้นโดยการนวดเนี่ยคือหมอเนี่ยไปนวด
ตรงที่มีริ่มเลือดแล้วมันก็หลุดมันก็วิ่งไปตามเส้นเลือด
แล้วก็ไปอุดตัน ปอดทั้งสองข้างขั้วปอดทั้งสองข้าง
ทำให้หายใจไม่ออกนั่นคือสาเหตุของการเสียชีวิต
นี่แหละค่ะแล้วเพื่อนของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็บอกอีกด้วย
บอกว่าก่อนที่จะเข้ารับบริการร้านนวดต้องดูก่อนนะ
ว่าลูกค้าหรือว่าตัวเองมันมีอาการเจ็บป่วยตรงไหนหรือเปล่า
บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าแล้วก็ให้บอกกับหมอนวดอย่างละเอียด
รวมถึงหมอนวดเองเช่นกันนะคะก็ควรจะซักประวัติลูกค้า
ไม่ใช่แค่มองแค่รายรับที่จะได้มา
มองถึงเรื่องของบริการที่ดีแล้วก็ปลอดภัย
เพราะว่าเรื่องแบบนี้จริงก็ต้องระวังนะคะ
คุณผู้ชมครับยังไม่ฟันทงนะว่าตกลงแล้ว

มนวยการสถาบันการแพทย์แผนไทยเปิดเผยนะครับว่า
ตอนนี้ต้องมีการชนะสูตรพลิกศพ
เพื่อให้ทราบสาเหตุที่แท้จริงก่อนเพราะว่าคนมานวดก็ถือว่าเป็นคนที่แข็งแรงนะ

ผู้เสียชีวิตจากริ่มเลือดอุดตันที่ปอด
มีการเชื่อมโยงว่าเกิดจากการนวดทำให้โอกาสเสียชีวิตนั้น

คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ
เพราะส่วนใหญ่การนวดก็จะนวดไปตามแนวของกล้ามเนื้อ
และหมอนวดทุกคนรู้ดีว่าต้องไม่กระทำรุนแรงผิดท่าหรือกดเค้น

และจะต้องมีการสอบถามอาการเบื้องต้นของผู้ป่วย
ว่ามีโรคประจำตัวหรือไม่
แล้วก็บาดเจ็บหรือไม่อย่างไรกับร่างกายนะครับ